มาต่อกันที่อีกหนึ่งพักค่ะคุณผู้ชม

นะคะ หัวหน้าพักเสียหนูคุณอนุทินเนี่ย
ก็บอกเลยนะบอกว่ากรุงเทพน่ะไม่เคยได้สสของภูมิใจไทยมาก่อนเลย
แต่ถือคติที่ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลก

มั่นใจว่าจะได้สอสอที่กรุงเทพ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าตลอดที่สี่ปีที่ผ่านมา
การทำงานของภูมิใจไทยพูดแล้วทำเกิดขึ้นจริงลองฟังค่ะ
ต้องการแล้วเราทำให้ไม่ได้ เพราะพวกเราพูดแล้วทำรู้ว่าจะทำอย่างไร รู้ว่าจะติดต่อใคร จะทำยังไงจะหาเงินจากไหนไม่พ่อแม่พี่น้อง แต่ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่
เรายังกู้มาได้ สองหมื่น บาทใช้กันให้ทั่วหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วหลังจากที่ศาลแพ่งเนี่ยยกคำร้องพรรคภูมิใจไทย
ที่ขอคุ้มครองชั่วคราวใช่ไหมเรื่องที่จะไม่ให้คุณชูวิทย์มาป่วน

ตรงนี้ตรงนี้คือทางด่วนพิเศษศรีรัฐพี่เบิร์ดพี่น้ำแข

เราไม่เอากัญชาเอากัญชากลับไปติดไว้แบบนี้เลยครับ
คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะปรากฏตัวมา
แล้วคุณอนุทินเนี่ยก็โต้ตอบนะ

คืออยู่ข้างบนนะนะกับข้างล่างเวทีตรงนี้นะ
ใช่ให้ลงมาลงมาฟังหน้าเวทีนี่
แต่ถ้าจะก่อกวนให้ออกไป

แล้วก็พยายามเชิญตัวให้คุณชูวิทย์แล้วก็กองเชียร์ออกจากพื้นที่ไปก่อนครับ

เดี๋ยวคุณชูวิทย์ก็เห็นรถตำรวจแว๊บ
ก็คงจะมีการแจ้งเรื่องข้อหากันแหละ
เพราะว่าทางด่วนไปทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ